ติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจกันต่อครับอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเมื่อท้าย
เบรกที่ผ่านมาว่าตอนนี้ราคาน้ำมันตลาดโลกนั้นปรับลงมากเหลือเกิน
ก็ส่งผลให้ราคาน้ำมันในประเทศนั้นค่อนข้างจะถูกลงเป็นอย่างมาก
ก็ทำให้คนนั้นใช้น้ำมันแบบฟุ่มเฟือยมากเกินไปตอนนี้ก็เตรียมหามาตรการในการรับมือกับเรื่องนี้แล้วนะครับ
แต่ว่าก่อนอื่นนั้นมาดูที่เรื่องของเศรษฐกิจในภาพรวมกันก่อนครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจนะครับ
เร่งผลักดันให้การส่งออกของไทยปีนี้

โดยเน้นเรื่องของการเจาะตลาดแบบเชิงลึกมากยิ่งขึ้นนะครับ
การบ้านสำคัญที่รองนายกรัฐมนตรีได้มอบให้กับทูตพาณิชย์ทั่วโลก
นั้นคือการหาวิธีเจาะตลาดส่งออกแบบเชิงลึกนะคะ
แล้วก็หาสินค้าใหม่ที่ยังเป็นที่ต้องการของตลาด

พร้อมยืนยันด้วยนะคะว่ารัฐบาลจะยังไม่มีการปรับเป้าหมายการส่งออกในปีนี้
โดยยืนยันว่าจะเติบโตได้ร้อยละห้าค่ะ
การประชุมผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
หรือทูตพาณิชย์ทั่วโลกพร้อมด้วยภาคเอกชน
เข้าร่วมรับฟังนโยบายจากนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์
รองนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นประธานการประชุม
นายสมคิดยืนยันว่ารัฐบาลจะยังไม่มีการปรับเป้าหมายการส่งออกในปีนี้อย่างแน่นอน
มั่นใจว่าจะขยายตัวได้ร้อยละห้าหรือเฉลี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
โดยให้ทูตพาณิชย์ไปวางแนวทางผลักดันการส่งออก
เจาะตลาดเชิงลึก แม้ว่าเศรษฐกิจโลกจะชะลอตัวลงก็ตาม
โดยทูตพาณิชย์จะต้องหันกลับมาดูว่าตลาดส่งออกใดที่ยังมีกำลังซื้อ
สินค้าใดที่ยังเป็นที่ต้องการในตลาด
โดยเฉพาะสินค้าประเภทอาหารที่ถือว่ามีศักยภาพ
และเติบโตได้ทั้งสหรัฐ ยุโรป ลาตินอเมริกา อาเซียน รวมถึงจีน
เพราะมองว่าสินค้าอาหารนั้นยังเป็นที่ต้องการของตลาดจีน
แม้เศรษฐกิจจีนจะชะลอตัวลงค่ะ
ยืนของสินค้าส่งออกของไทยเนี่ยแข็งแรงมาก ฉะนั้นมองสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นมองว่า

ไม่มีการปรับลดเป้า และผมก็บอกไปแล้วว่าไม่ได้ concern ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แต่วิ่งให้
นอกจากนี้ยังให้หาแนวทางปลุกการค้าขาย
และจะช่วยให้ทำให้สินค้าไทยนะคะสามารถจะส่งออกได้ดีขึ้น
โดยให้กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
ร่วมกันผลักดัน ให้เกิดเป็นรูปธรรมนะคะภายในสามเดือน
สำหรับสินค้าเกษตรนั้นให้ศึกษาจัดทำโครงการเกษตรไทยสู่โลก
เชื่อมโยงเกษตรกรกับตลาดส่งออกในต่างประเทศโดยตรง
โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง เพื่อให้ราคาสินค้านั้นสูงขึ้น
และสามารถส่งออกได้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
และในสัปดาห์หน้านะคะกระทรวงพาณิชย์จะรายงานตัวเลขการส่งออกปี สองพันห้า
ที่คาดว่าจะติดลบร้อยละ ห้าจุดห้า ค่ะ
และจะแถลงหยุดแผนยุทธศาสตร์การส่งออกปี สองพันห้า
ซึ่งจะเป็นแผนที่จะผลักดันให้การส่งออกในปีนี้สามารถเติบโตได้ตามเป้าหมายคือร้อยละห้าค่ะ
ศิริพักกมลไตรตึงตีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากโรงแรมคอนราดค่ะ

ก็เป็นการเดินหน้าทำงานของรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง
เพื่อให้เศรษฐกิจในภาพรวมโดยเฉพาะเรื่องของการส่งออกนั้นเติบโตได้ตามเป้าหมายครับ